มาดูดอกไม้ที่ดิฉันจะโชว์ให้ดู

ต้นนี้แหละค่ะต้นนี้ที่มันให้ดอกไม้ที่บอกเนี่ยนะคะ

สีส้มแดงนี่แหละคุณผู้ชม

ใช่ใช่ เอาไปทำอาหาร

ออกมาตระเวนเก็บดอกงิ้วที่มันร่วง

ที่ตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่
มาเสร็จแล้วก็เอาไปแกะกลีบดึงเอาก้านเกษรไปตากแห้ง

จากนั้นพอมันแห้งแล้วก็นำไปขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดนะ

ราคากิโลกรัมละสี่ร้อยบาทเลยนะ

สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านเป็นอย่างดีล่ะค่ะ

ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าดอกงิ้วเนี่ยนะเป็นอาหารจากธรรมชาติที่มีให้ทานปีละครั้ง

เขาจะเอาไปใส่ในขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะ

นะมันต้องมีดอกงิ้วนะเป็นอาหารขึ้นชื่อของภาคเหนือ
คือพอเอาเข้าไปใส่ในขนมจีนแล้วเนี่ยนะคะมันจะมีความเหนียวนุ่มกรุบกรับทำให้น้ำซุปมันเข้มข้น

ลำแต่จะเสริมรสชาติให้กับน้ำนิ้วเป็นอย่างดีนะ

ชาวบ้านที่ไปเก็บดอกงิ้วบอกขั้นตอนนะว่ากว่าจะได้ดอกงิ้วไปทำอาหารเนี่ยต้องเริ่มจากการตระเวนไปเก็บดอกงิ้วมาแกะกลีบดอกออกก่อนแล้วก็ดึงเมล็ดปลายขั้วเกสรทิ้ง

จากนั้นนำไปตากแดดหนึ่งวันก็จะกลายเป็นดอกงิ้วแห้ง
ตอนนี้แหละถึงเอาไปขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าได้นะคะ
ต้องใช้ความพยายามขนาดไหนไม่น่ามันถึงราคาสูงถึงสี่ร้อยบาทต่อกิโลกรัมเนี่ยนะ

เออแล้วปีนึงเนี่ยมันจะร่วงครั้งหนึ่งก็คือช่วงต้นฤดูแรงแบบนี้แหละค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคะในเรื่องของการสร้างรายได้
แล้วก็เป็นเรื่องของวิถีการทำอาหารชาวเหนือด้วย
แต่มันเก็บไว้ได้นานไงดอกงิ้วที่แบบว่าไปตากแห้งอะ มันเป็นของ ตากแห้ง
ใช่แต่ดิฉันว่าคงแป๊บเดียวคงหมดมั้ง
ปีหนึ่งครั้งหนึ่งไงผลผลิตมันก็คงไม่ได้มากแล้วความต้องการมันเยอะจริงนะคะเนี่ย
คุณผู้ชมบางคนเคยกินแต่ขนมจีนน้ำเงี้ยวเอ๊ะไอ้ดอกงิ้วมันมายังไง เออ
เราได้เห็นแล้วว่ามันไม่ง่ายเลยไม่ง่ายเลยนะคะ คุณผู้ชมครับ